คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องราวของตลกที่ตลกไม่ออกจริงๆนะคะอย่างคุณคิงก่อนบ่าย
ซึ่งเขาเนี่ยโดนเบี้ยวค่าตัวนะคะไม่จ่ายค่าตัวเช็คเนี่ยเด้ง
ล่าสุดวันนี้ค่ะเมื่อเวลา สิบนาฬิกาคุณคิงพร้อมกับผู้เสียหายจำนวนมากได้หอบเอาหลักฐานก็คือเช็คสั่งจ่ายค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเข้าร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งจะจัดขึ้นที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคมที่ผ่านมา
แต่พอถึงวันดังกล่าวทางผู้จัดงานได้ขอเลื่อนพร้อมกับต่อรองไม่จ่ายค่ามัดจำและขอจ่ายเป็นเช็คแทน
เมื่อนำไปขึ้นเงินปรากฏว่าไม่สามารถถอนเงินได้และติดต่อไปทางผู้จัดงานก็มีการบ่ายเบี่ยงเรื่องเงินหลายครั้ง
และได้อ้างกับพ่อค้าแม่ค้าที่มาจองบูธขายของว่าไม่สามารถจัดงานได้แล้ว
เนื่องจากดาราที่เชิญมาร่วมงานมีปัญหาเจ้าตัวก็เลยตัดสินใจมาร้องทุกข์เพราะเกรงว่าผู้จัดงานจะนำเอาชื่อของพวกเขาไปหลอกลวงผู้เสียหายรายอื่นๆอีก
โดยหลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะทำการสืบสวนแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอันนี้ก็ไม่ใช่แค่คุณคิงก่อนบ่ายรายเดียวแต่
ขายอีกอะ ผู้เสียหายอีกเยอะเลยอันนี้คือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะไปจองบูธขายของอะไรกันแบบนี้นะคะ
นเบี้ยวเงินเหมือนกันเช็คก็เด้งเหมือนกัน นี่กลายเป็นว่าโบยความผิดให้กับทางศิลปินเลยเนาะบอกว่าศิลปินมีปัญหางานก็เลยจัดไม่ได้
ฉันอยากให้เจ๊น้ำร้ายนะคะรวมกับคุณเอ็มตามใจตุ๊ดไลฟ์ด่า
ไลฟ์หน่อยค่ะอยากเห็นมากเลยนะคะว่าจะ สะเทือนขนาด ไหน เออ เออดูซิว่า จะเคลียร์จบกันยังไงนะคะ